แป๊บนึงนี่ใกล้เสร็จแล้วนี่จะชวนไปไหนเหรอ
ไม่ได้จะชวนไปไหน มาหาแกนี่แหละ
คือ พ่อหานักมวยได้แล้วอะ
เป็นแชมป์มวยรังสิตอะ
แชมป์มวยรังสิต
สวัสดีครับ